เดี๋ยวมาดูพิษภัยของยาเสพติดอีกเรื่องหนึ่งที่จังหวัดชัยนาธนะคะ
คือสามีเนี่ยหลอนยาตบตีทำร้ายร่างกายภรรยาทุกวันสุดท้าย
ถึงขั้นจะเอาเลื่อยมาฟัน

สายใหม่ต้องรอดมาช่วยหน่อยค่ะ

คือสามีเนี่ยตบภรรยาจนหงายล้มไป

แต่ก็ยังถูกจิกหัวถูกตบไม่ยั้งนะคะ
หนักสุดตัวสามีมีเลื่อยจะฟันอะ
จะเอาเลื่อยฟันแล้วกระทืบซ้ำ
ทางฝ่ายหญิงก็ได้แค่ป้องกันตัวเอง

เพราะว่าอุ้มลูกวัยห้าเดือนอยู่ด้วย

บ้านอยู่ที่อำเภอเนินขามจังหวัดชายนาฏ

เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา

ได้คุยกับลูกสาวที่เป็นคนถ่ายคลิป
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่านางเสาเจนก็แล้วกัน
คุณเจนบอกว่าพ่อคลั่งยา
ตีแม่ตั้งแต่เธอเด็กจนเธอมีครอบครัวจนเธอมีลูก

ตีเข้าไหล่ตีเข้าโอ้โหแม่เคยเข่าหลุดอะ

อันนี้คือตอนพ่อคลั่งยานะ
แต่พอหายคลั่งก็ง้อแม่

ตัดสินใจถ่ายเอาไว้เพราะว่าอยากจะเอาเรื่องพ่อ

เอาปืนมายิงขู่ฆ่าคนในบ้าน

พี่สาวมารับแม่หนีไปอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
พ่อเธอมาอารวาสที่บ้านแฟนเธออีกจะตามหาแม่
ถือมีดมาขู่ฆ่ามาขู่ยาย

เพราะเดี๋ยววันสองวันนี้ตายแน่

เธอก็เลยบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ
ทนไม่ไหวแล้วก็ไม่อยากจะทนแล้ว
กลัวว่าจะถูกฆ่าตายกันทั้งบ้าน
ส่วนคุณยายค่ะยายพิมนามสมมุติ
บอกว่าทนเห็นลูกสาวโดนตีมาแบบนี้สี่สิบกว่าปี
แต่รักสามีสงสารลูกไม่อยากให้ลูกขาดพ่อ

แต่มันก็เรื่องผัวเมียก็ไม่รู้จะยังไง
ให้ลูกสาวหนีไปหนีไปอยู่ที่อื่น
แต่ตัวลูกเขยก็ตามราวีทุกคนมา

ตายได้เลย ตายถ้าลูกมันจะได้มา ทีมข่าวของเราประสานตำรวจให้นะคะตำรวจสภ.เนินขาม
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังมาเลยมาตรวจค้นที่บ้านของผู้ชายที่ก่อเหตุ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าในกล้วย เจ้าหน้าที่มาตรวจค้นไม่เจอปืน
แต่เจอมีดหนึ่งเล่มมีดอันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ขู่ลูกสาว

ปัสสาวะปรากฏว่าไม่มีสารเสพติดนะคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่บอกว่าสงสัยเมาเหล้า
แล้วตัวชายที่ก่อเหตุที่ทุบตีภรรยาเขาอ้างว่า
ก็ผัวเมีย ปัญหาผัวเมีย
ทะเลาะกันตามปกติภาษาผัวเมีย

แต่ถูกเมียด่ายาบเลยขาดสติ เขาอ้างแบบ นี้ Nakhona kubuhlungu kakhulu.
แล้วก็อ้างว่าไม่เคยหลอนไม่เคยเสพยาบ้า

ลุงเมายาแล้วลุงไม่รู้ตัวหรือเปล่า
ที่ลุงทำลงไปเนี่ยมาอ้างว่าไม่เคยขู่ไม่เคยทำ
ลุงกล้วยร้องไห้เลยพอนักข่าวถามแบบนี้

ก็ด่าของต่ำก็ธรรมดานะหนู

ถ้าเขาไม่ด่าผมผมก็ไม่ทำ
ลูกว่าผมคลั่งยาบ้า
ผมก็ให้ตรวจคุณหมอครับตรวจให้ผมด้วย

ไม่มีไม่มีครับปืนไม่มี

มันให้การเท็จของมันปล่อยมันเถอะครับ
ให้มันฟังเถอะเดี๋ยวผู้ยอมเสียไหม
ผมถาม แล้วมึงจะเข้ามาอยู่ได้ไหม

แล้วแต่เขาผมผมไม่ไล่นะครับ
ลุงร้องไห้ใส่แบบนี้
ลุงบอกไม่ได้เสพยาไม่เคยขู่ฆ่าใคร
ตำรวจก็เลยบอกว่างั้นลุงไปโรงพักด้วยกันก่อนก็แล้วกันเนาะ ครับ

ยังไงเนี่ยตามคลิปตามอะไรลุงก็มีความผิด
ลุงมีมีดพกมีดไง พกมีด
มันก็คือการพกมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
มีดเล่มนี้นะคะนอกจากนี้ก็มีข้อหาเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
แต่ไอ้ทำร้ายร่างกายเนี่ยทำร้ายร่างกายภรรยาไง
ตำรวจบอกว่าก็ต้องให้ภรรยาเป็นผู้ที่มาแจ้งความดำเนินคดี
ครับผม อะไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบนะครับช่วง